โหดจริงเลยแก๊งทวงหนี้พัทธลุงค่ะคุณผู้ชม
ทวงหนี้แม่ค้าขายหมึกลูกจิ้มอะ

นี่คุณผู้ชมลองดูพฤติกรรมนะคะใส่หมวกกันน็อกมา
ลักษณะเหมือนคนมาส่งพัสดุไหมแต่ไม่ใช่นะ
ตอนแรกเห็นเดินเข้ามาพี่นึกว่าเดินมาสั่งของ
เออใช่เลยนะคะเหมือนเดินมาสั่งของเนี่ยเห็นไหม
แม่ค้าเขาก็ถามนั่นเป็นตู้หมึกนะคะ

อะสักพักหนึ่งเดี๋ยวลงมาใหม่ดูใหม่คุณผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เนี่ยเอ้า พังตู้หมึกเขาแบบนี้
กลางวันแสกลูกค้าเต็มร้าน กลางวันแสกลูกค้าเต็มร้าน
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแก๊งทวงหนี้นอกระบบปรับเท่าไหร่ก็ปรับไม่หมดนะคะ
แตกพันแตกกอออกมาค่ะ
เนี่ยโอ้โห คืออะไรอะ นี่นี่เห็นไหม ปลาขวดโหล

เนี่ยเอากันแบบนี้เลยค่ะปักหมุดให้อีกรอบเอามาที่ไหน

ถนนประชาบำรุงเขตเทศบาลเมืองพัทธลุง

ไม่มีค่ะแล้วนี่พี่ต้นดูต่อ
เหมือนจะขึ้นมอเตอร์ไซค์กลับออกไปนะคะ

ไม่ไป เดี๋ยวกลับลงมาอีกทีหนึ่ง ฮะ
อ่านะคะคือค่อยๆดูลำดับภาพไปแล้วกันคุณผู้ชมนี่นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไม่จะพังอะไรอีกอะแกก็พังจนหมดอ๋อยังไม่หมด อ๋อคนนั้นด้วยเหรอ เนี่ย มากันสองคันมากันสองคน มาด้วยค่ะมาด้วยกันเป็นแพ็คคู่คู่หูดูโอ แก๊งทวงหนี้นอกระบบนะคุณผู้ชม โอ้ครับครับ
คือลูกค้าเนี่ยตกใจนะ ถ้าเป็นเราเราไปยืนซื้ออย่างนี้ อืม

เออถ้าแบบมีปืนโป้งป้างขึ้นมานี่เป็นเรื่องเลยนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้เลยนะคะ
เราเห็นตำรวจในท้องที่ก็ต้องเห็นด้วย

คุณผู้ชมทีนี้ท่านนี้ค่ะเรามีโอกาสไปคุยนะคะ
คุณยูบีชุมพิบูลอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นแม่ค้าขายหมึกลวกจิ้มค่ะ
เล่าบอกว่าจริงแล้วเนี่ยก่อนที่จะเกิดคลิปตามที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะ
มีการโทรศัพท์เข้ามาก่อนจากเจ้าหนี้

ถามว่าคุณพี่คุณพี่ยืมไปเท่าไหร่
สามหมื่น บาทเป็นเงินต้นแต่ปกติแล้วต้องจ่ายทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ หนึ่งพัน

ไม่รู้เดี๋ยวไปคุยกับคนที่ไปทวงหนี้เองละกัน
โบ้ยแบบนี้เลยค่ะสักพักหนึ่งก็มีผู้ชายสองคนนี่แหละ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันคันละคนเนี่ยนะคะ มาแล้วก็เกิด
เนี่ยตามคลิปเลย นะคะแล้วตอนนั้นน่ะคือลูกค้าก็อยู่อะ ครับ
เธอเองเธอก็บอกว่าเธอก็ทั้งกลัวแล้วก็ทั้งอายนะคะ
นี่เห็นไหมฟองเต้าหู้กระจายแบบนี้
ขวดโหลที่ใส่น้ำจิ้มเกลือนแบบนี้เห็นใจนะคะ
คือเราก็เข้าใจแล้วว่าเออไปยืมเงินเข้ามาก็ต้องคืน
แต่ว่าช่วงนี้คือทุกคนกระทบหมดนะคะไม่มีเงิน

นะคะ ก็พูดก็มาไว้มาเก็บเบี้ยซึ่งจังว่าคนเยอะพอดีเลยซึ่งมันก็ไปหนังแป๊บนึงซึ่งอะแต่เดี๋ยวที่มันมายืนเฝ้าหน้าร้านซึ่งมันทำแรงเสียงดังว่าเออติดเบี้ยเขาไหม
ซึ่งว่าบอกว่าที่ไหนก็เลยว่าน้องนี่ผีบอกเลยใช่ไหมว่าผีเศร้าคุยกันแล้ว
คือที่บอกว่าให้พี่สาวคุยแล้วเนี่ยคุณยูบีบอกว่า
ให้พี่สาวโทรไปคุยกับเจ้าหนี้ขอผ่อนผัน
คือไม่ใช่ว่าจะหนีไม่ใช่ว่าจะไม่จ่าย
แต่ขอผ่อนผันได้ไหมช่วงนี้ขายของไม่ดี

สุดท้ายตำรวจต้องลงพื้นที่นะคะฝากตำรวจด้วยจริงนะคะ
เมตตาด้วยอีกหนึ่งเคสท่านรับดูด้วยนะคะ
อันนี้ผิดพรบทวงหนี้ด้วยนะ
ใช่ไหมคะแล้วดอกเบี้ยเกินกว่าเหตุด้วยเนี่ย
เกินกว่ากฎหมายที่กำหนด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี่เกินนะ

เขาจะได้ตั้งร้านทำมาหากินและใช้หนี้ได้ตามกฎหมายต่อไป